เอามาถึงข่าวนี้ฮะคือ
ลูกน้องเจ๊ข้าวบอกทนไม่ไหวแล้ว

แต่ขอร้องเรียนกับกองปราบปรามหน่อย
ไปทำท่าแสดงให้ตำรวจเห็นเลย

ขออภัยนะฮะยืนแล้วก็แบบประมาณว่า

จงใจกะจะให้เข้าปากด้วย
นี่แหละครับในอาร์มในอาร์มอายุสามสิบสี่ปีนะฮะแล้วก็นางสาวปั๊บอายุสามสิบห้าปี
ทั้งคู่เป็นชาวสระบุรีครับไปแจ้งความที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะ
แจ้งความเมื่อวันที่สองพฤษภาคมนะให้ดำเนินคดีกับเจ๊ข้าวสระบุรีหน่อย
กรณีถูกทำร้ายร่างกายแล้วมีการโพสต์เฟซบุ๊กประจาน
ในอามเล่าบอกว่าเขามีอาชีพขับรถรับจ้าง
แล้วก็ช่วยไลฟ์ขายสินค้าแบรนด์เนมเป็นลูกน้องเจ๊ข้าว
ทำงานส่งของให้มาสี่ปีแล้วนะฮะเรียกเจ๊ข้าวว่าแม่ด้วยซ้ำ
ก็มีเจตนาดีโทรบอกเจ๊ข้าวบอกจะได้ซื้อก่อนใครนะ
แต่อีกฝ่ายคิดว่าโทรไปเยอะเย้ยหาว่าไม่มีเงินซื้อ

จากนั้นลูกน้องเจ๊ข้าวมาคูไปขอโทษเจ๊ข้าวเดี๋ยวนี้นะ
เที่ยงคืนครับในอามไปที่บ้านที่อำเภอเมืองสระบุรีเนี่ย
อยากจะจบปัญหาเนี่ยพอไปถึงนะถูกสั่งให้นอนลงกับพื้น
ผู้ชายสี่ห้าคนนะฮะยืนล้อมแล้วเจ๊ข้าวเขาอ้างนะ
เจ๊ข้าวถลกชุดนอนขึ้นแล้วก็ปัสสาวะใส่หน้าครับ
นะฮะสั่งสอนว่าอย่ามาปากดีนะ
นี่นะฮะหลังเกิดเรื่องไม่ได้แจ้งความนะ
กลัวอิทธิพลเพราะว่าพ่อของคู่กรณีเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
เรื่องของเธอเกิดขึ้นสิบแปดเมษายน
เธอบอกเธอไปจ่ายตลาดแล้วโดนเจ๊ข้าวกับลูกน้องผู้ชาย
กว่าคนมาล้อมรถทวงหนี้ห้าหมื่นบาทนะ
เธอใช้คืนไปแล้วครึ่งหนึ่งสองหมื่นห้าพันบาท
เธอบอกเธอโดนมือถือนะฮะโทรศัพท์มือถือตบหน้า

เธอไปแจ้งความที่สพเมืองสระบุรี

ก็มีการส่งพวงหลีดไปที่บ้าน

เราก็อยู่ในสังคมยากอะค่ะ
ทีมข่าวนะครับไปที่บ้านของเจ๊ข้าว
เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านบอกจะคุยกับตำรวจเท่านั้น
แต่ว่าส่งนายจิรายุทธ์เป็นใครเป็นสามีฮะมาชี้แจงแทน
รับว่าภรรยาทำจริงปัสสาวะใส่จริง
แต่ว่าในอามด่าไงด่าท้าทายสารพัดสารเพนะฮะ
เสียความรู้สึกเคยดูแลมาตลอด

ถึงหน้าไหมไม่อยากทำร้ายร่างกายไม่อยากอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้คนไปจับขึงอะไรไม่ได้มีอะไร
ก็แค่แบบขอนั่งเอ็นกับล้อรถเนี่ย
ตรงหน้าบ้านนู่นใช่
ก็นั่งเอ็นแล้วก็ให้นอนนอนเขาก็

แค่นั้นที่เดินมาอย่างนี้ผมรู้เลยว่า
น่าจะบันทึกเสียงมาหรืออะไรมาถ้าแบบอะไรอย่างนี้

ท่านผู้กำกับการสอบสวนสพสระบุรีนะฮะนะครับ
ว่าเอาหมายสารจังหวัดสระบุรีเข้าตรวจค้นในบ้านเจ๊ข้าวแล้วนะ
เพื่อเก็บหลักฐานตามที่ผู้เสียหายร้องเรียนนะครับ
เดี๋ยวจะเชิญเจ๊ข้าวเนี่ยมาสอบปากคำที่สพเมืองฮะ